ด็กนี่นับนิ้วไปนับนิ้วมานะคะ

น้องโพวิ่งพุ่งเข้าไปเลยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ไปหยิบรางวัลที่หนึ่งในอนาคต

ความเป็นน้องโพไง

ท่องมนต์ท่องมนต์ว่ายังไงบ้างแล้วหยิบเลขอะไร

หลับตาด้วย โอมจี จีกระเดด หลับตาสิยังไม่หลับตา

เรียกว่างานนี้คุณผู้ชมค่ะนะคะก็
ท่องมนต์ก็น่ารักท่องมนต์เสียงก็สนอหู
แต่ว่าท่องเลขนี่แหละค่ะที่ฉันดูแทบ
โอ้โหลูกตายละเดี๋ยวโทรถามคุณแอนภรรยาคุณชาคริสก่อนนะคะ
เขาหยิบเลขไหนล่ะพี่แจ๊คเราก็ดูไม่ทันซะด้วยสิตัวเลขมันก็เล็กเอ๊ะหรือตาเราไม่ดี
โหเขาขึ้นชื่อนะ ใช่เพราะว่าเคยเคยทำคุณพ่อคุณแม่ถูกลอตเตอรี่มาแล้วนะจ๊ะทำเป็นเล่นไปนะ